ไปดูท่าทีจากคุณสุวัสดิลิปตะพันลบ
ครับคุณผู้ชมครับในฐานะประธานพักชาติพัฒนากล้า

แล้วก็ตอบรับคำเชิญในการเข้าร่วมรัฐบาล
ที่มีพักเพื่อไทยเป็นแก่นำด้วยเหตุผล ห้า ประการ
ข้อที่หนึ่งพักเพื่อไทยถือเป็นฝั่งที่มีความชอบทำ

เมื่อพักอันดับหนึ่งไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้
ข้อสอง พรรคเพื่อไทยยืนยันกับทุกพรรค
ว่าขณะนี้ได้รวบรวมเสียงสอสอเกินกึ่งหนึ่ง
ทำให้มั่นใจได้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เพื่อ ไทยเป็น แก่นำรัก ท่าน ด้วยคร
มีเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแน่นะครับ
ข้อสามภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
จะไม่มีนโยบายใดเกี่ยวข้องกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ข้อสี่ พรรคเพื่อไทยมีความแน่วแน่ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ซึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสี่ที่กล่าวมาตรงตรงเลย
กับนโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้าส่วนข้อสุดท้าย
ถือว่ามีความสำคัญเพราะมาถึงวันนี้แล้ว
เกือบสามเดือนแล้วที่ยังไม่มีรัฐบาลนะครับ
มีแต่รัฐบาลรักษาการที่มีขีดจำกัด
ในการบริหารประเทศฟังเสียงท่านสุวัสดิ์ครับ
ก็ต้องช่วยกันนะครับพยายามให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยสำเร็จนะครับ
เพราะว่า มาถึงวันนี้ก็สามเดือนแล้วนะครับ
ที่เรายังไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
เราก็มีรัฐบาลรักษาการ ซึ่งก็มีขีดจำกัดในการบริหารประเทศ
ฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถช่วยกันนะครับ
สนับสนุนในทุกแนวทางที่ถูกต้อง ให้เกิดรัฐบาลได้เนี่ย
ก็จะเป็นผลดีต่อการแก้ไขปัญหาประเทศนะครับ
ฉะนั้นผมเองก็มีความเชื่อมั่นนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพรรคเพื่อไทย ให้ประสบความสำเร็จนะครับ
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเองนั้นก็เคยเป็นรัฐบาลมาแล้ว
แล้วก็มีประสบการณ์ในการจัดตั้งรัฐบาล
ฉะนั้นผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็เชื่อเชื่อว่า
พรรค เพื่อไทยจะประสบความสำเร็จในการจัดตั้งรัฐบาล เราก็ต้องช่วยกันนะครับพยายาม นี่แหละครับก็เป็นท่าทีจากนะครับคุณสุวัสด์แล้วก็จากพรรควันนี้มีหกพรรคแล้วมาเติมฮะ ใช่ค่ะก็แถลงหกพรรค